กลับมาช่วงนี้ยังคงมีบรรยากาศของสงกรานมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ประเพณีสงกรานที่น่าสนใจอีกหนึ่งแห่งคือประเพณีของชาวไทยลื้อบ้านหนองบัว
จังหวัดน่านครับทางภาคเหนือที่นี่ถึงแม้ว่าเป็นการจัดงานแบบเรียบง่าย
แต่ว่าโดดเด่นนะครับมีการแสดงถึงอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครพื้นที่อื่นไม่มีแบบนี้
มีความน่าสนใจอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณจริยาสิริสันพงศ์ครับ
แสงแรกวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี
ชาวไทยลือบ้านหนองบัว ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน
จะยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเข้าวัดทำบุญที่วัดหนองบัว
วัดประจำหมู่บ้านในประเพณีวันสงกรานต์
โดยถือเลิกวันพญาวันตามความเชื่อของชาวล้านนาเป็นวันมหามงคล
วิถีปฏิบัติของชาวไทยลื้อมีอัตลักษณ์ต่างจากทั่วไป
โดยจะตักบาดข้าวเหนียวใส่บาทพระเสมือนตักบาทกับพระสงฆ์
ก่อนร่วมกันตานเจดีไซน์ถวายวัด ปักตุง ส่งตาลข้าวปุ้น
ด้วยการนำข้าวเหนียวปั้นเป็นกองตามจำนวนคนในครอบครัว
พร้อมนำสายสิญจน์มาผูกล้อมรอบเจดีย์ทรายปัดเป่าสิ่งร้ายเสริมความสิริมงคล
สายสิญจน์นี้ยังผูกโยงกับการทำพิธีสืบชะตาสวดมนต์หลวงเพื่อต่อดวงชะตาด้วย
วันนี้เป็นวัน มหาสงการเป็นวันพญาวัน
ก็ชาวไทยลื้อก็ได้ถือปฏิบัติกันอีมาเป็นประจำ แต่ดั้งเดิม
ชาวไทยลื้อก็ถือว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน วันนี้ดีที่สุดเลย
เรื่องราววิถีชีวิตของชาวไทยลื้ออำเภอท่าวังผา
ถูกถ่ายทอดลงบนจิตกรรมฝาผนังวัดหนองบัว
อย่างการแต่งกายด้วยผ้าสิ้นกาดและเสื้อปัก
ในปัจจุบันการแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวไทยลื้อ
ไม่ค่อยมีให้เห็นเหมือนที่ผ่านมา
เพราะจะสวมใส่ในเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้น
แต่ดั้งเดิมเนี่ย มันจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ผู้หญิงก็จะโพกหัว
แล้วประกอบกับผ้าที่เขาใช้เนี่ยมันจะหนามันร้อนพอสมควร
ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นบางกิจกรรมเป็นบางสิ่งบางเรื่อง
เช่นประเพณีกำเมืองเนี่ยหรือว่าเจ้าหลวงเมืองล้านี่นะบวงสรวงเจ้าหลวงเมืองล้านี่นะ
มันเป็นประเพณีของคนไทยลื้อที่นับถือกันมาแต่ดั้งเดิมเลย
ส่วนการปลูกสร้างบ้านเรือนก็เปลี่ยนไปตามรูปแบบของยุคสมัย
มีเพียงบ้านไทยลื้อจำลองที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตดั้งเดิม
แม้การใช้ชีวิตของชาวไทยลื้อจะเปลี่ยนไป
แต่พวกเขาก็ยังคงอัตลักษณ์ของชาวไทยลื้อไม่ให้จางหายไป
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน